ทบุรีนะครับผู้ชายสองคนก็เป็นเพื่อนรักกันนะฮะ
มีปัญหากันนะเรื่องเงินนะเคลียร์กันไม่ลงตัว
สุดท้ายเนี่ยใช้มีดเนี่ยแทงกันในวัดนะฮะ
ต่อหน้าเจ้าอาวาสเลย ตายไปหนึ่งสาหัสอีกหนึ่งนะ ค่ะ
สพมะขามนะครับที่จันทบุรี
แล้วก็กู้ภัยสว่างกระตันยูธรรมสถานจันทบุรี
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับเมื่อวานนี้ช่วงค่ำนะครับ
หลังจากได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนแทงกัน คนหนึ่งเสียชีวิตคนหนึ่งบาดเจ็บ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในสำนักส่งทุ่งเขาทองนะครับในพื้นที่หมู่เจ็ด
ตำบลปัทวีอำเภอมะขาม สามทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้นะครับ
พอมาจุดเกิดเหตุเนี่ยมาเจอศพก่อนนะฮะที่หน้าสาราของสำนักสงฆ์
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายสุนันไพเราะอายุห้าสิบแปดปีนะครับ
มีสภาพบาดแผลที่ถูกแทงเข้าไปเนี่ยนะฮะทั้งแทงทั้งฟันเนี่ยนะ
มีรอยถูกเฉือนด้วยของมีคมที่ลำคอที่ศีรษะด้านหลังช่วงไทยทอยด้วยนะครับ
แล้วก็มีจักรยานยนต์ฮอนด้านะที่ล้มคว่ำอยู่คันหนึ่ง
มีกระเป๋าสะพายข้างหนึ่งใบนะครับ ซึ่งในกระเป๋าเนี่ยมีเงินสด สามหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท
มีลอตเตอรี่อีกสองใบด้วยนะฮะซึ่งถัดไปเนี่ยประมาณสิบเมตร
มีกองเลือดขนาดใหญ่ไหลนองอยู่ที่พื้น นี่โรตเตอรี่นะครับ
แล้วก็มีจักรยานยนต์อีกคันนึงนะเป็นรถของผู้เจ็บที่จอดอยู่
รถของผู้ตายเนี่ยล้มคว่ำอยู่ ส่วนคนเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ชื่อว่านายสมบัติเจริญผลอายุห้าสิบเอ็ดปี สภาพบาดแผลคือถูกฟันเข้าที่ศีรษะ
บาดเจ็บสาหัสนะครับ มีพระที่สำนักสงฆ์นะฮะสำนักสงฆ์ทุ่งเขาทอง
พระสมชายนะท่านบอกว่าอย่างนี้ฮะบอกกับตำรวจนะครับ
บอกว่าคนเจ็บคือนายสมบัติเคยบวชเนรอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้
แล้วก็เพิ่งศึกออกมา จากนั้นก็มาคอยช่วยเหลือพระซ่อมแซมหลังคาของสำนักสงฆ์
ส่วนผู้ตายก็คือนายสุนันเป็นเพื่อนกับคนเจ็บ
สองคนนี้เข้าไปมาหาสู่กันเป็นประจำเมื่อวานนี้ทั้งคู่เนี่ย
ยังนอนพักอยู่ที่สำนักสงฆ์ด้วยกันอยู่เลย แล้วก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงทั้งคู่
คุยโทรศัพท์กันเสียงดังมาก แล้วก็มามีปากเสียงกันเอง
จับใจความได้ว่าเกี่ยวกับเรื่องเงิน คือที่คุยกันเนี่ยนะฮะ
ทางพระบอกว่าเหมือนกับเขาโทรคุยกันนะครับ แล้วหลังจากนั้นไม่นานนะครับ
พอวางสายกันไปนายสุนันผู้ตายเขาขี่จักรยานยนต์
มาจอดที่ข้างสาราที่สำนักสงฆ์ยังไม่ทันได้ดับเครื่อง
ยังไม่ทันลงจากรถเลยนะฮะ ก็ถือมีดอิโต้ เดินปรีเข้าหานายสมบัติคนเจ็บเลยนะครับ
พอทั้งสองคนเจอหน้ากันนะครับ นายสุนันผู้ตายก็ใช้มีดอิโต้ที่ถือติดมือมาด้วยเนี่ย
ฟันนายสมบัติก่อนฟันเข้าศีรษะนะครับทีนี้ฝั่งนายสมบัติเองก็หยิบมีดปลายแหลม
อยู่ใกล้ตัวมาต่อสู้นะฮะทั้งสองคนก็เลยวิ่งไล่กันใช้มีดแทงกันฟันกัน
โดยพระที่เห็นเหตุการณ์บอกก็ได้แต่ตะโกนบอกบอกให้หยุดให้หยุดแต่ทั้งสองคนไม่ฟังเลย
จนทั้งสองคนเนี่ย คือทั้งต่างฝ่ายต่างล้มฟุบกันไปนะครับ
พอไปดูก็พบว่านายสุนันท์นี่เสียชีวิตขณะเดียวกันนายสมบัติอีกคนก็เจ็บหนักนะฮะ สองคนเนี่ยเขาคบกันอยู่เนี่ยไปไปมาหาสู่กันประจำกลางคืนก็ยังนอนอยู่ด้วยกันเลยที่จันทร์นะ พอกลับมานี่เออแล้วก็มันเรื่องอะไรกันโทรศัพท์เนี่ยได้ยินเสียงโทรศัพท์ทะเลาะกัน เสียงเสียงใครท้าใครนั่นด้วยไอ้นี่ขี่รถมาจากจันทร์นะ รถมันทันดับเครื่องเลย
วันนี้เราลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งทางตำรวจสพมะขามบอกว่าได้ส่งตำรวจเนี่ยไป ที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าแล้วนะครับ
เพื่อติดตามดูอาการของนายสมบัติที่บาดเจ็บ
เดี๋ยวต้องอายัดตัวไว้ก่อนคาดว่าพรุ่งนี้น่าจะออกจากโรงพยาบาลได้
ออกจากโรงพยาบาลมาก็จะนำตัวไปสอบปากคำนะครับ
ขณะเดียวกันญาติของนายสุนันผู้ตายวันนี้ก็มาติดต่อขอรับศพนะครับ
เพื่อไปบำเพ็ญกุศลที่วัดสามัคคีบรรพฤษ ที่ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ญาติบอกว่าจะตั้งบำเพ็ญกุศลศพสามคืนเริ่มคืนแรกคืนนี้นะครับ
จากนั้นจะชาปนกิจ หลานของผู้ตายบอกว่า เธอเนี่ยเรียกนายสุนันผู้ตายว่าพ่อ
เมื่อวานนี้ช่วงหกโมงเย็นก่อนจะเกิดเหตุ นายสุนันเนี่ยยังคุยกับเธออยู่เลยบอกเหนื่อย
เดี๋ยวจะไปอาบน้ำนอนจากนั้นก็กลับไปนอนที่บ้านซึ่งอยู่บ้านคนละหลังกัน
แต่อยู่ใกล้กันก็เลยไม่รู้ว่านายสุนันเนี่ยขี่รถออกจากบ้านไปตอนไหน
ตัวนายสุนันกับนายสมบัติคนก่อเหตุที่บาดเจ็บอยู่หลานสาวของนายสุนันบอกว่าเขารู้จักกันมา สามสี่ เดือนนะฮะ
เพราะว่านายสุนันผู้ตายมักจะเรียกให้นายสมบัติมาช่วยทำงานเขาทำงานก่อสร้างนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุสักสามอาทิตย์นายสมบัติมายืมเงินนายสุนันสี่พันบาท
บอกว่าจะขอเอาไปซ่อมรถหรือว่าไปจ่ายค่ารถนี่แหละแล้วไม่คืนตามที่ตกลงกันไว้
ซึ่งหลานสาวผู้ตายบอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมไม่คืนเพราะว่า เขาไม่ได้บอกอะไรไม่ได้บอกรายละเอียดให้ฟัง
ที่เขารู้จักกันเนี่ย เขารู้จักกันยังไง
นี้หนูไม่แน่ใจเพราะที่ว่ารู้มาที่เขาเล่าให้หนูฟังก็แค่เขาว่าอยู่วัดมาก่อน
แล้วเวลาแบบพ่อเนี่ยต้องการคนมาช่วยทำนู่นทำนี่เขาก็จะไปตามคนนี้มา
ประมาณช่วงสี่โมงครึ่งฝนตกหนักพ่อก็นั่งนั่งเล่นอยู่ที่บ้านหนู
แล้วพอฝนซาพ่อบอกพ่อกลับบ้านก่อนนะพ่อจะไปอาบน้ำนอนพักผ่อนพ่อเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว
หลังจากนั้นก็ไม่ได้คุยอีกเลย เดี๋ยวต้องรอการสอบสวนขยายผลต่อนะครับสภ.มะขามรอสอบปากคำคนก่อเหตุที่บาดเจ็บจะออกจากโรงพยาบาลพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวก็รอการสอบปากคำแล้วก็จะตั้งข้อหาอีกทีหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น